คุณผู้ชมครับขณะนี้พื้นที่การชุมนุมที่สามเหลี่ยมดินแดงนะครับ
มีเสียงดังคล้ายระเบิดดังขึ้นหลายครั้งนะครับ
แล้วมีควันขโมงเกิดขึ้นแล้วนะครับ
เราไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดนะครับ

รายงานสดมาจากสามเหลี่ยมดินแดงเชิญครับ
ยังคงดังเป็นระลอกอย่างต่อเนื่องนะคะ
สำหรับเสียงคล้ายกับเป็นเสียงประทัดยักษ์นะคะ
ตอนนี้ผู้บัญชาการเหตุการณ์ที่อยู่ในพื้นที่ค่ะ
ก็ตัดสินใจเรียกเอารถฮีโน่นะคะ
รถฉีดน้ำที่ผสมด้วยสารเคมีเนี่ยเข้ามาในพื้นที่
เพื่อที่จะควบคุมสถานการณ์แล้วนะคะ
แล้วก็อย่างที่ภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้
รถจีโน่กำลังขับเคลื่อนเข้าไปบริเวณแยกสามเหลี่ยมดินแดงนะคะ
ซึ่งจุดนั้นยังคงมีทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่ปักหลักนะคะในการปะทะกับ

น่าจะเห็นด้วยสายตาก็น่าจะหลักร้อยคนนะคะ

แม้ว่าจะมีการเตรียมในส่วนของการ

เสื้อเทารถจีโน่นะคะ
เข้ามาใช้ในการควบคุมสถานการณ์แทนค่ะ
ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะทางทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็อยู่ที่บริเวณด้านหลังนะคะของทางเจ้าหน้าที่
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็การทำงานของเจ้าหน้าที่นั้นให้เป็นไปอย่างเรียบร้อยนะคะ
จะใช้วิธีในการบันทึกภาพจากระยะไกลนะคะเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถทำงานได้นะคะ
หลังจากแนวของรถจีโน่เข้ามาเนี่ยก็จะมีกอฝอนะคะ
ปักหลักรอดูแลสถานการณ์อยู่จำนวนหลายร้อยนายเช่นเดียวกัน
แต่ว่าตอนนี้ค่ะทางด้านของกลุ่มคาร์ม็อบเนี่ยก็ยังคงปาประทัดยักษ์
เสียงดังไปทั่วบริเวณต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ
ยังไม่ได้เริ่มการใช้รถจีโน่ในการฉีดน้ำนะคะ
นี่คือภาพสดจากสถานการณ์บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงเลยนะครับ
คุณวิมลวันธรรมภักดีอยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะ
เราจะเห็นว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
คว่างปลาสิ่งของบางจุดไปตกแล้วเกิดควันขึ้น
แล้วก็มีเสียงดังคล้ายระเบิดดังขึ้นอย่างต่อเนื่องนะฮะ
แล้วก็ภาพฝั่งซ้ายที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
จีโน่ตอนนี้ไปประชิดแนวของตำรวจควบคุมฝูงชนแล้วนะฮะ
แต่ยังไม่มีการสั่งการให้มีการฉีดน้ำหรืออะไรใช่ไหมครับคุณวิมลวันฮะ
ยังไม่ได้มีการฉีดน้ำนะคะยังไม่ได้มีคำสั่งแต่อย่างใด
นะคะเพราะว่าบริเวณด้านหน้าของรถจีโน่เอง
ที่เป็นประจันหน้าอยู่บริเวณด้านหน้าด้วย
นอกจากนั้นก็มีรถยนต์อีกหลายคัน
ที่อยู่ตรงกลางระหว่างเจ้าหน้าที่กับกลุ่มผู้ชุมนุมด้วย
จากการมองด้วยตามีอักษรที่เขียนว่าข่าว
ไม่ใช่รถของชาวบ้านทั่วไปนะคะ

ทางเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้มีคำสั่งให้การใช้น้ำเข้าระงับเหตุการณ์
แต่อย่างใดนะคะแต่รถจีโน่แล้วก็รถน้ำเนี่ยไปสแตนบายในจุดที่พร้อมที่จะทำงานแล้วค่ะ
ค่ะนอกจากรถจีโน่แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ

เราจะเห็นว่าอยู่ประมาณแนวที่สามของแนวแล้วก็แนวที่สี่ของทางตำรวจนะคะ
ก็จะมีการเตรียมพลปืนไว้นะคะ
ซึ่งเป็นคนสำหรับการยิง ในส่วนของ แก๊สน้ำตานะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นในขณะนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการสั่งการให้ใช้ค่ะ ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะนั่นเป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะ
บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงในตอนนี้นะคะ
ผู้ชุมนุมประมาณร้อยคนนะคะที่ผู้สื่อข่าวเราประเมินมานะคะ
ก็เป็นภาพเหตุการณ์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ
จีโน่ก็เตรียมสแตนบายเอาไว้แต่ว่ายังไม่ได้มีคำสั่ง
ให้มีการเคลื่อนไหวฉีดน้ำอะไรยังไงนะคะ
เราจะเกาะติดไว้แบบนี้นะคะ
แล้วดูข่าวอื่นไปด้วยพร้อมกันเลยนะคะ
ช่วงนี้ขอบคุณคุณวิมวลวันก่อนนะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามสถานการณ์ชุมนุมได้จากหน้าจอไทยรัฐทีวีนะฮะ ค่ะ